คะพาไปที่หนองคายกันก่อนค่ะ
ประเพณีสงกรานนะคะก็จะเห็นภาพที่มีการแห่หลวงพ่อพระสัย
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนะคะ
ปกติก็จะให้พี่น้องประชาชนได้มีการส่งน้ำพระ
ก็จะเป็นลักษณะของการโปรยดอกไม้แทนค่ะ
นี่คือบรรยากาศที่วัดโพชัยพระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะคะ
เช้าวันนี้ชาวหนองคายร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อพระสัยลงจากพระอุโบ

ปรับรูปแบบก็ใช้วิธีการโปรยดอกไม้แทน
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความศักระบูชานะคะ
ระหว่างทางพระสงฆ์โปรยดอกไม้ข้างทาง
ส่วนประชาชนก็รอไหว้สักการะอยู่รอบอุโบสถ
และนำดอกไม้มาร่วมโปรยด้วยนะคะ
ทุกคนที่ร่วมกิจกรรมสวมใส่หน้ากากอนามัยแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
หลังจากแห่ครบสามรอบก็อันเชิญหลวงพ่อพระสัยประดิษฐานที่ศาลาพลับพลา
หน้าพระอุโบสถจากนั้นก็ให้ประชาชนได้ส่งน้ำ
ก็มีมาตรการควบคุมเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
เว้นระยะห่างอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
ก็ให้ประชาชนส่งน้ำพระในลักษณะของการจำกัดจำนวนด้วย
และกิจกรรมที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเรื่องของการทำบุญตักบาท
แก่ปีชงแก้บนมหรสบรื่นเริงงดทุกกิจกรรม
แล้วก็ทางวัดจะมีการอัญเชิญหลวงพ่อพระสัย
กลับไปปฏิสถานที่พระอุโบสถตามเดิมในวันที่ สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ